แต่นี่ก็มีอีกปมร้อนนะฮะปมร้อนพลเอกประยุทธ์แปดปีหรือยัง
ตีความตามรัฐธรรมนูลปีหกสิบมาตราไหนผนวกมาตราไหนอะไรยังไง
แต่ทีนี้ถ้าฟังจาก ห้าสิบเอ็ด อาจารย์คณะนิติศาสตร์ของ สิบห้า สถาบัน สิบห้า มหาวิทยาลัย
ตอนนี้เขาเข้าชื่อกันแล้วนะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
เข้าชื่อเพื่อยื่นจดหมายถึงสารรัฐธรรมนูล
ให้พิจารณาประเด็นที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีครบ แปด ปี
ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ
โดยเหตุผลที่บรรดา ห้าสิบเอ็ด อาจารย์ที่สอนในคณะนิติศาสตร์ สิบห้า สถาบัน
มีความเห็นในทางกฎหมายตรงกัน
และต้องการเสนอให้สารรัฐธรรมนูญพิจารณาในสามประเด็นหลักก็คือ
ประเด็นที่หนึ่ง พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีรวมกันแล้วไม่เกิน แปด ปี
ตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่กำหนดไว้หรือไม่
เพราะมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นบทเฉพาะการ
ระบุให้คณะรัฐมนตรีที่บริหารราชการแผ่นดินอยู่ในวันก่อนวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญนี้
เป็นคณะรัฐมนตรีตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูลนี้
กว่าคณะรัฐมนตรีที่ตั้งขึ้นใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปครั้งแรก
ตามรัฐธรรมนูลนี้จะเข้ารับหน้าที่นะครับ
ดังนั้นหากพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
ถ้าเกินวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
ก็ต้องพ้นตำแหน่งทันที
แต่ว่ารัฐธรรมนูลได้บรรยัติยกเว้น
ไม่ใช้บังคับกับนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมาก่อน

อันนี้จะตีความกันยังไงนะครับ
ประเด็นที่สองที่คณะอาจารย์ห้าสิบเอ็ดสถาบันนะฮะจากสิบห้าสถาบันห้าสิบเอ็ดท่านเนี่ยนะฮะอยากให้พิจารณาก็คือ
รัฐธรรมนูลปี หกสิบ มีบทเฉพาะการยกเว้นไม่ให้มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
ใช้บังคับกับนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมาก่อนวันที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้หรือไม่
นี่เป็นคำถาม ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบว่าได้เขียนยกเว้นให้กับนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมาก่อน
รัฐธรรมนูญประกาศใช้ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าพลเอกประยุทธ์จึงเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้น
เพราะถือว่าท่านดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปี ห้าเจ็ด ประเด็นที่สามนะฮะ นับตั้งแต่วันไหนกันแน่ อืม
อันนี้คือคำถามของคณะอาจารย์
สำหรับความเห็นที่ว่าการนับระยะเวลาดำรงตำแหน่ง แปด ปีของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
ต้องเริ่มนับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูลปี หกสิบ ประกาศใช้
คือเริ่มนับตั้งแต่วันที่ หก เมษายน
เพราะการใช้กฎหมายย้อนหลังเป็นโทษแก่บุคคล
เป็นสิ่งที่ไม่อาจทำได้นั้นตามหลักกฎหมายแล้ว
ควรต้องพิจารณาอย่างไรนี่คือคำถาม
ส่วนความเห็นของคณะอาจารย์ก็คือการใช้กฎหมายย้อนหลังเป็นโทษแก่บุคคล
อาจทำได้นั้นเป็นหลักการที่ถูกต้อง
ถ้าเป็นเรื่องของสิทธิและเสรีภาพของประชาชน
อาจารย์เห็นแบบนี้แต่กรณีรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่
ที่ห้ามไม่ให้นายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่ง

เป็นเรื่องของการควบคุมและการจำกัดอำนาจ
ดังนั้นการตีความจะตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงนะครับ
นั่นคือหากเป็นเรื่องอำนาจการตีความจะมุ่งควบคุม
เพราะเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่นั้น
ผู้ร่างรัฐธรรมนูลคือคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูล
กรทได้ระบุไว้ชัดว่าการกำหนดระยะเวลาแปดปีไว้
ก็เพื่อไม่ให้เกิดการผูกขาดอำนาจในทางการเมืองยาวเกินไป
อันจะเป็นต้นเหตุให้เกิดวิกฤตทางการเมืองได้นะครับ
จากข้อกฎหมายข้างต้นนั้นนะฮะคณะอาจารย์บอกว่า
หากพลเอกประยุทธ์ยังดำรงตำแหน่งจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้า
ก็ต้องพ้นตำแหน่งทันทีในวันถัดไป
หรือหากพลเอกประยุทธ์ยังเป็นนายกถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพัน
แล้วถ้าสารรัฐธรรมนูลยังไม่มีคำวินิจฉัย
จะต้องพิจารณามีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดการปฏิบัติหน้าที่
จนกว่าสารรัฐธรรมนูลจะมีคำวินิจฉัย
ทั้งนี้ยืนยันนะครับว่า ห้าสิบเอ็ด อาจารย์สอนกฎหมายที่เสนอความเห็นในสามรัฐธรรมนูญพิจารณาประกอบ

ก็คือให้ประเทศไทยยึดถือหลักการปกครองโดยกฎหมายให้มากยิ่งกว่าที่ผ่านมา
เพราะว่าการแก้ปัญหาความขัดแย้งและความเห็นต่างทางการเมืองนั้น
มันไม่มีช่องทางอื่นไงคุณ

จากฝ่ายตุลาการซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจตีความกฎหมาย
จะต้องวินิจฉัยตัดสินปัญหาโดยยึดถือตัวบทกฎหมาย
แล้วก็ใช้กฎหมายกับทุกฝ่ายอย่างเสมอกัน
ที่สำคัญที่สุดคือจะต้องเป็นอิสระนะครับ
เพราะว่าการใช้กฎหมายในการตัดสินต่อทุกคนอย่างเสมอกัน
คือสิ่งที่เรียกว่าความยุติธรรม

ที่จะทำให้สังคมนั้นเชื่อมั่นในหลักการปกครอง
แล้วก็จะเป็นหนทางที่ทำให้ความขัดแย้ง
หรือเห็นต่างของผู้คนในสังคม

ก็สามารถแก้ไขแล้วก็คลี่คลายโดยสันติได้นะครับ
นี่บรรดาจดหมายของอาจารย์ที่เขียนไว้แบบนี้
สังคมไทยกำลังจับตามองอยู่ว่าจริง ๆ แล้วจะนับเมื่อไหร่ ที่พลเอกประยุทธ์ ใช่ค่ะ
ดำรงตำแหน่งจะเก้ามิถุนาหกสอง หกเมษาหกศูนย์หรือว่ายี่สิบสี่สิงหาห้าเจ็ดกันแน่
ขณะเดียวกันในวันพรุ่งนี้นะฮะพรรคร่วมฝ่ายค้านก็เตรียมยื่นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีคำร้องของนายมงคลกิจสุขสินธรานนท์เสนอไปยังศาล
รัฐธรรมนูลส่วนคำร้องของนายศรีสุวรรณจัญญานั้นก็ยังอยู่ใน
ระหว่างการพิจารณาของผู้ตรวจการแผ่นดิน
คาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปภายในสัปดาห์นี้

ใช่ค่ะนี่คือเรื่องใหญ่ที่รอฟังคำตอบนะคะ
ว่าตกลงแล้วเริ่มนับจากเมื่อไหร่